ไปดูที่วัดอ้อน้อยกันบ้างค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่ช่วงสายช่วงบ่ายเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปไปตรวจค้นอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าได้รับแจ้งว่าที่วัดอ้อน้อยเนี่ย
มีเรื่องของสัตว์ป่าอยู่
มีหมีขอนะมีกวางดาว
ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยต้องไปตรวจสอบ
ทั้งเรื่องของผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรของมูลนิธิ
รวมถึงไปตรวจสอบเมื่อวานนี้เนี่ย

ทีนี้บรรยากาศที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเมื่อวานนี้ค่ะ

พอไปถึงแล้วผู้สื่อข่าวก็ไปด้วยเนี่ยนะคะ
สังเกตว่าค่อนข้างเงียบเหงาตั้งแต่เช้าเลย
พระลูกวัดก็มีการปฏิบัติศาสนกิจตามปกติ
ส่วนลูกศิษย์อดีตพระพุทธอิสระอย่างนาย
สมยศถาวโรอายุหกสิบสองปีเนี่ย
เขาเดินทางมาจากอำเภอกาบเชิงที่สุรินทร์
มาตั้งแต่กลางคืนแล้วค่ะมาถึงตอนเช้า
แล้วก็บอกว่าตั้งใจจะอยู่นครปฐม สี่ถึงห้า วัน

จะนัดกับลูกศิษย์คนอื่นจะไปเยี่ยมที่เรือนจำ
รับด้วยนะคะว่าพอรู้ข่าวแล้วทราบข่าวแล้ว
รู้สึกช็อกรู้สึกตกใจแล้วก็เสียใจ
ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์อยากที่จะเรียกร้องขอความยุติธรรม
แล้วก็พูดถึงเรื่องของการบุกเข้าไปจับกลุ่ม
บอกว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมพอเข้าไปเนี่ย
คือพระพุทธอิสระยังจำวัดอยู่เลย
ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงจะต้องไปเป็นหน่วยคอมมาโดอาวุธครบมือ
แล้วก็ พังประตูเข้าไปแบบนั้น
นอกจากนี้ก็บอกด้วยนะคะว่าถึงแม้ว่าจะลาศิกขาแล้ว
ในฐานะลูกศิษย์ยังเคารพยังศรัทธาเหมือนเดิม
ออกจากเรือนจำก็ยังเคารพเหมือนเดิม

แกก็ทำดีที่สุดนะพูดตรงนะ
แกก็ปฏิบัติดีมากครับ
ญาติโยมมากันเยอะครับแค่นั้นเอง
แต่ไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้รู้สึกก็เสียใจมากครับ
เสียใจแต่ในจิตใจก็คอยให้กำลังใจท่านอยู่
แค่นั้นเองครับผม ยังเคารพนับถือครับผม
ท่านออกมาก็เคารพนับถือครับผมนะ
ส่วนพระลูกวัดนะคะทีมข่าวก็ไปสอบถามเหมือนกัน
ถึงความรู้สึกหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น
ตั้งแต่วันพระรหัสบดีที่ผ่านมานะคะ
พระลูกวัดก็บอกว่ารู้สึกตกใจที่เจ้าหน้าที่ทำขนาดนี้
แต่พระสงฆ์แต่ละรูปก็ยังคงทำหน้าที่ต่อไปนะคะ
เรื่องอนาคตก็ยังมาไม่ถึงจะทำปัจจุบันจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อน
ซึ่งอดีตพระพุทธอิสระก็เคยวางรากฐาน
เรื่องของการปกครองในวัดเอาไว้หมดแล้ว
แม้ว่าวันนี้ตัวท่านจะไม่ได้อยู่ที่วัดก็ไม่มีปัญหาอะไร
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับคนสนิทอดีตพระพุทธอิสระ
ก็บอกว่าเมื่อเช้าวานทั้งตัวคนสนิทแล้วก็เจ้าอาวาสวัดอ้อน้อย
เดินทางไปเยี่ยมอดีตพระพุทธอิสระที่เรือนจำ
พอไปเห็นสีหน้าสีตาก็ยังเห็นว่ายังสดชื่นท่าทีเรียบเฉย
ก็เหมือนครั้งตอนที่ครองผ้าเหลือง
แล้วก็มีการฝากภารกิจต่างที่ยังคั่งค้างอยู่กับทางเจ้าอาวาส
อย่างเช่นเรื่องของการสร้างพระหน้าปรกองค์ใหญ่
ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าวัดตอนนี้เนี่ยยังไม่แล้วเสร็จนะคะ
แล้วก็อีกเรื่องที่เป็นห่วงก็คือการดูแลพันไม้ต่างในวัดที่มีการเพาะชำไว้
การดูแลภายในวัดเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อดีตพระพุทธอิสระก็เป็นเหมือนที่ปรึกษา
คอยแนะนำกิจกรรมต่างภายในวัดตลอด

เจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด

รวมถึงเจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

มีการสนที่กำลังกันคุณผู้ชม
นี่เอาหมายสารไปตรวจค้นทั่วบริเวณวัดอ้อน้อย
ไปอีกรอบนึงนะคะที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
เพราะว่ามีการได้รับแจ้งมาตอนแรกนะคะ
เรื่องที่ได้รับแจ้งก็คือว่ามีสัตว์ป่าคุ้มครอง
ใช่ฮะก็มีสัตว์ป่าคุ้มครองอยู่ภายในวัดนะครับ
ก็จะมีหมีขอสีดำสองตัว
ตรวจสอบแล้วเพราะว่ามีใบอนุญาต
ในการครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองชั่วคราวถูกต้อง
ส่วนเรื่องของกวางดาวสี่ตัวนะครับ
คือกวางดาวไม่ได้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ทางวัดก็ปล่อยให้เดินอิสระไม่ได้กักขังนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่นอกจากตรวจสอบสัตว์ป่าแล้วนะฮะ
ก็ยังไปตรวจเรื่องของสมุนไพรด้วย

เพราะว่าที่วัดอ้อน้อยก็ถือว่าดังเรื่องของสมุนไพรเหมือนกัน
ใช่แต่ทีนี้ดูเรื่องของประเด็นเรื่องสัตว์ป่ากันก่อนแล้วกันนะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอไปตรวจสอบกวางดาวสี่ตัว

มีกวางอีกตัวนึงมันคือกวางม้า
อันนี้ไม่ใช่นี่กวางดาวกวางม้าเนี่ยถือเป็นสัตว์ป่าสงวน
ถ้าเกิดว่าพบจะต้องจับไปปล่อยในเขตอนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่า
เอาไปฟังบางช่วงบางตอนที่หัวหน้าสายตรวจสัตว์ป่า

ปรากฏว่าพบรหัสไมโครชิปตรงกับที่
กรมอุทยานเคยฝังไมโครชิปไว้ที่ตัวหมีขอ
ก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นหมีขอสองตัวน่ะ
เป็นขอชนิดตรงกับที่เคยขออนุญาต
คุ้มครองไว้ในไว้ในชั่วคราวนะครับสามารถเลี้ยงได้นะครับ
ส่วนกวางที่เราพบที่เราเห็นเบื้องต้น

มีตัวใหญ่อยู่ประมาณสองตัวตัวเล็กอยู่สองตัวเนี่ยครับ

ซึ่งกวางดาวเนี่ยครับไม่ใช่สัตว์ป่าคุ้มครอง
ตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะครับ

แล้วแต่เลี้ยงให้เป็นไปตามถูก ถูกหลักในการเลี้ยงสัตว์
นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมก็มีการไปตรวจสอบ
เกี่ยวกับยาสมุนไพรอโรคยาเพศัตริย์
ในโรงเจหอคุณธรรมฟ้าของวัดอ้อน้อย
ก็จากการที่เข้าไปตรวจสอบ
ก็พบยาสมุนไพรกว่า ยี่สิบ ชนิด
ซึ่งก็ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยาแผนโบราณ
แต่ว่าโรงงานผลิตมีการจดทะเบียนถูกต้อง
ทีนี้ก็จะมีการนำตัวผลิตภัณฑ์ทั้งหมด
ไปตรวจสอบเรื่องของคุณภาพอีกครั้งหนึ่ง
แต่ก็คาดว่าน่าจะไม่มีผลอันตรายอะไร
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นสมุนไพร
แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะทางตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ก็ไปตรวจสอบพบเจอแรงงานต่างด้าวเพิ่มเติมด้วยนะคะ
โดยเป็นแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่าเนี่ย

แล้วก็มีแรงงานชาวจีนอีกสองคน
ที่ทำงานพวกเพ้นสีกระเบื้อง
แล้วทุกคนมีเอกสารมีพาสปอร์ตถูกต้อง
แต่ว่าไม่ได้แจ้งที่พักเป็นหลักแหล่ง
ตามมาตรา สามสิบแปด ก็จะต้องถูกปรับ
คนละไม่เกิน สองพัน บาท
โดยนายจ้างเป็นคนจ่ายคือทางมูลนิธิธรรมอิสระ
สรุปว่างานนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ปรับไป
ที่บอกว่าไม่เกิน สองพัน บาท คือปรับไปคนละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ